สงสัยว่าบ้านเมืองเราคงต้องมีการสร้างเวทีขึ้นมา

ตีกันไม่เว้นแต่ละวันเลยล่าสุดนะคะ
อาวุธครบมือมีมีดมีระเบิดมีปืน
บุกไปถล่มบ้านคู่อริ

แค่เจอกันแล้วกัดนิ้วท้าทายกัน

ไม่ทราบเหมือนกันแต่เขามองว่ามันคือการท้าทายกัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรปราการค่ะ
ตำรวจสภเมืองสมุทรปราการก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในซอยอู่ทอง สามสิบเจ็ดทับยี่สิบสอง นะคะ
หลังได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยยกพวกมาถล่มคู่อริ
มาถึงเนี่ยเจอวัยรุ่นแก๊งหนึ่งรออยู่นะคะ
ตรวจสอบโดยรอบเนี่ยที่พื้นมีระเบิดปิงปองอยู่สามลูก

แก้วแตกระจายเต็มพื้นถนนไปหมดเลย
แล้วก็มีรถเก๋งสีเทาได้รับความเสียหายจอดอยู่ด้วย
มีรอยยุบแล้วก็ไฟหน้าแตกค่ะ
ตำรวจใช้เวลาแค่ไม่นานเลยนะคะ
ตามจับตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุได้สองคน
ได้ของกลางเป็นปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก

เขาบอกว่าเขายอมรับสารภาพว่าเขาก่อเหตุจริง
เหตุการณ์มันเริ่มตั้งแต่เช้าวันที่ สิบสาม มกราคมเมื่อวานนี้ค่ะ
เขาบอกว่าน้องเขาเนี่ยมีปัญหากับกลุ่มคู่อริไล่ตีกัน

ก็เลยแหม่มันต้องชำระแค้น
เหตุการณ์เกิดเมื่อวานมาบอกตอนเย็น
ก็เลยไปชำระแค้นตอนกลางคืนนะคะ
ส่วนปืนเขาบอกว่ามีรุ่นน้องให้มาอีกทีพกไปแค่ข่มขู่เฉยๆค่ะ แล้วปืนของใครอะ เราเอามาจากไหนครับ ปืนของผมเองครับ เอ่อรุ่นรุ่นน้องให้
ทีนึงครับ แล้วเราได้ยิงไหม ก็ก็ไม่ได้ยิงครับพี่ผมฟักมาจ่อไปเฉยๆครับจ่อจ่อไปทางพวกเขาอะครับ แล้วระเบิดนี่ของฝั่งไหน ก็มันทั้งสองฝั่งอะพี่ครับเพราะว่าพวกเขาก็โยน
ทางอ้อมข้างหลังผมมาอีกทีผมก็ไม่รู้ ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาก่อนเลยนะคะ

ไว้ในการครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็จะติดตามคนก่อเหตุรายอื่นมาดำเนินคดีด้วย
เราส่งคุณเบิร์ตวิรยุทธ์ลงพื้นที่ที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งวันนี้นะคะ
ก็ได้เจอกับผู้เสียหายที่ถูกกลุ่มคู่อริเข้ามาปลาระเบิดใส่
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่า
ตอนกลางคืนเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมานี่แหละ
เขากับเพื่อนอีกสามคนนั่งดื่มเหล้าอยู่ในบ้าน
อยู่กลุ่มผู้ก่อเหตุที่เป็นคู่อริกัน

ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่ริมรั้วข้างบ้านอีกหลังหนึ่ง
แล้วก็เริ่มปลาหินปลาระเบิดแล้วก็ยิงเข้ามาหาพวกเขา
พวกเขาก็พยายามหยิบก้อนหินปลาสวนกลับไป
ตอนแรกนึกว่ามีแค่ก้อนหินกับระเบิดไง
แต่พอได้ยินเสียงดังปั้งโอ้โห มันมีปืนอะ
วิ่งหาที่หลบเพื่อความปลอดภัยกันก่อนเลยนะคะ

แล้วมายกพวกก่อเหตุอีกทีหนึ่งคือช่วงค่ำ
เขาบอกที่ผ่านมาเขาไม่เคยไปหาเรื่องฝ่ายตรงข้ามเลยนะ
แล้วส่วนตัวเขาเองก็ไม่ได้เรียนหนังสือแล้วด้วยค่ะ
ทีนี้คนที่เฉลยเรื่องราวจริงคือเพื่อนของเจ้าของบ้าน

จริงแล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมาจากผมนี่แหละ

คือก่อนเกิดเหตุเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย

ตัวเพื่อนคนนี้นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนอีกคนนึง

ทีนี้ระหว่างทางเจอเพื่อนเก่า
เจออดีตเพื่อนที่ปัจจุบันกลายเป็นคู่อริกัน

เจออดีตเพื่อนที่เป็นคู่อริกันอยู่หน้าร้านขายของชำ
แล้วทำท่ากัดนิ้วพร้อมกับพยักหน้าให้

เขาบอกผมรู้เลยอะพี่ผมรู้เลย

มันเป็นภาษาท่าทางที่บอกเหมือนท้าทายอย่างนี้เหรอฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการกัดนิ้วแล้วพยักหน้าให้
มันคือการท้าทายในลักษณะไหน

เขาเลยบอกเพื่อนบอกเฮ้ยจอดเลยจอด

แล้วก็กวักเรียกให้อดีตเพื่อนคนนั้นที่เป็นคู่อริเนี่ย

พาความซวยมาหาเพื่อนเจ้าของบ้านเลยนะคะ

ผมก็เลยบอกว่ามึงจอดตรงนี้ดิ

ผมก็เลยลงมองแล้วผมก็ยกมืออย่างนี้ประมาณนั้น บอกว่ามาดี
อะไรประมาณนั้นครับพี่ หลาย มาดูลาดเรากี่รอบ
พี่ไม่ว่าจะหลายหลายคนไม่ใช่ไม่ใช่แค่พวกเขา เอาวินวนอะไรหลายหลายหลายมากครับพี่
มองเข้ามาทางนี้มองมาพวกผมหมดเลย
ใช่ครับ แต่ผมก็ไม่ได้ไปอะไรนะพี่ผมก็แค่ยกมือของผม
ใช่ครับพี่ก็คือต่างสถาบันอยู่แล้วครับพี่

ปิดเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยนะคะถ้าไล่เรียงกันจริงจริงคือสิบโมงเช้าเลยนะคะ
เพื่อนตัวเพื่อนที่เป็นคนที่มีปัญหาโดยตรงเนี่ยนะกำลังซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อนอีกคนนึงมา
แล้วลงจากรถแล้วมีการทำท่าชูไม้ชูมือกวักเรียกคู่อริ
แล้วก็เดินเข้าไปในซอยตามที่เขาเล่าเป๊ะเลยที่เขาบอกว่า
พอเห็นอดีตเพื่อนกัดนิ้วพยักหน้ามั่นใจว่าถูกหาเรื่องก็เลยบอกให้เพื่อนจอดลงจากรถ
แล้วกวักไม้กวักมือเรียกทำนองว่าเออมาดิแล้วก็เดินเข้าซอยไป
ส่วนช่วงสิบเอ็ดโมงนะคะกลุ่มคู่อริก็ขี่มาดูลาดเหลาก่อน
บางคนเนี่ยเอามีดมาด้วยแต่ก็ยังไม่ได้ก่อเหตุอะไรนะคะ
เหมือนขี่มาดูเฉยว่าตรงไหนยังไงแล้วก็วนรถกลับไป
จนกระทั่งตอนเกิดเหตุค่ะคู่อริมากันแปดคนมอเตอร์ไซค์สี่คัน
หมวกกระน็อกเต็มใบกันทุกคนเลยนะคะแล้วอาวุธก็ครบมือด้วย
จอดรถแล้วเดินเข้าไปในซอยเนี่ยมากันหลายคนเลยเห็นไหมและอีกมุมนึงค่ะ
จะเห็นเลยว่ามีกลุ่มควันเนี่ยลอยออกมาจากภายในซอยนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนี่นี่นี่
มุมนี้ดูมุมนี้นะ เนี่ยมากันแล้วใช่ไหม ครับ
มาแปดคนมอเตอร์ไซค์สี่คัน แล้วสักพักหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่ามันมีควันลอยออกมา
ก็น่าจะเป็นการปาระเบิดปิงปองกันนะคะเพราะบอกแล้วว่าอาวุธเนี่ยครบมือจริงทั้งมีดทั้งระเบิดทั้งปืน
เอามาขนกันมาหมดทุกอย่างเลยก็แค่กัดนิ้วพยักหน้าแล้วก็โบกมือเรียกเองนะ อืม
ทำกันขนาดนี้นี่ดูจังหวะนี้นะคะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะเนี่ยหลังจากที่เอาคงเอาคืนอะไรกันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เริ่มขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจนนอกซอย แสงกลางคืนด้วยนะ
ครับแล้วก็มีวัยรุ่นเดินออกมาจากร้านล้างรถกวักมือเรียกกลุ่มคู่กรณี
แล้วสักพักในกลุ่มคู่กรณีก็ขี่รถกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นี่นี่นี่กวักมือด้วยเห็นไหม
แล้วก็เรียกเขาแหละอืม เขาก็วนกลับมาไงเรียกเขาเขาก็มา โอ้
แล้วทีนี้มันมีจังหวะหนึ่งที่หนึ่งในวัยรุ่นชักปืนออกมาแล้วชี้เข้าไปในร้าน
นี่นี่เห็นไหมคะเห็นเห็นเลยแล้วลักษณะเหมือนจะยิงด้วยอะ
ไม่รู้ว่ายิงสองครั้งหรือเปล่าแล้วก่อนที่เขาจะเดินออกไป
แล้วก็พากันขี่รถหนีไปทางปากแพร่กระสานะคะ เราได้พบกับพ่อของเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
เขาบอกว่าลูกเขากับเพื่อนก็นั่งกินเหล้าอยู่ในบ้านดีดีไม่รู้เหมือนกันว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้อะ
มาก่อเหตุได้ยังไงทั้งที่ลูกชายเขาไม่ได้ไปทำอะไรให้เลย
เพราะดีมากนะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตอะ
เพราะพวกลูกหลานผมผมไม่ให้ออกไปเมาแล้วไม่ให้ออกไปยุ่งเลย
แล้วอย่างเมื่อคืนเนี่ยลูกก็ นั่งกินเหล้ากันอยู่ตรงนี้เฉย อ่า
ลุงลงมาเนี่ยบอกเฮ้ยอะไรกันมันยังไล่ฟันลุงเลย
ไล่ฟันพ่อด้วยอ่าพ่อต้องรีบวิ่งเข้ามา
ดูดิแล้วเขาไปทำอะไรให้ก่อนหรือเปล่าฮะลูกเราไปทำอะไรให้เขาก่อนหรือเปล่าไม่ได้ทำหรอกไอ้ไอ้พวกเนี้ยมันขี้ป่
ลูกก็นั่งเล่นเนี่ย ร้องเพลงเปิดเพลงดีดกีต้าพวกนี้ขี่ผ่านบ้าน
เข้ามา เมืองต้นตอนนี้ตำรวจบอกว่ากำลังเร่งติดตามตัวกลุ่มคนร้ายทั้งหมดเพราะตอนนี้ได้ตัวมาแค่สอง
ถ้าดูจากในกล้องวงจรปิดคือเหลืออีกหกนะคะ
ก็จะตามตัวทุกคนมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ค่ะ อืม